ใครมีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านเนี่ยท่านต้องดูแลดีนะครับ
ผู้สูงอายุท่านหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเดินออกกำลังกายตอนเช้ามืดนะคะ
เดินไปเดินมาปรากฏว่าร่วงลงไปตกลงไปในท่อระบายน้ำ
เพราะดีมากเลยนะคะที่ไปติดอยู่กับตะแกรงเหล็ก

พลเมืองดีเดินมาเห็นโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยรอดชีวิตหวุดหวิดค่ะ
แล้วน้ำเชี่ยวด้วยเห็นไหมคะน้ำไหลแรงมากอะ

ไม่ให้เข้าไปในท่อแล้วไปอุดตันท่อระบายน้ำค่ะ
แล้วเนี่ยค่ะโอ้โหคุณตานะเพราะอายุแปดสิบปีแล้วอะ

เห็นไหมภาพที่ช่วยตอนแรกที่เราต้องเบลอภาพค่ะ
นั่นคือกางเกงหลุดไปกับกระแสน้ำเลยนะคะน้ำแรงมาก
คุณผู้ชมดูหน้าจอนะคะนี่กู้ภัยพยายามช่วยค่ะ
พยายามช่วยขึ้นมาแต่ตอนช่วยขึ้นมานี่คืออ่อนแรงมากแล้วอะค่ะ
อ่อนแรงมากแล้วล้าด้วยนะคะไปติดนานนะ
ไปติดอยู่นานนี่นี่ค่อยดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้ามืดเมื่อวานนี้บริเวณท่อระบายน้ำภายในหมู่บ้าน
ท่อระบายน้ำภายในหมู่บ้านนี่ขนาดว่าอยู่ในหมู่บ้านนะ
ยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ค่ะอยู่ที่ตำบลท่าดินดำอำเภอชัยบาดาน

อย่างทุลักทุเลหมดเลยรีบนำตัวคุณตาส่งโรงพยาบาลเอาแบบนี้เพื่อให้คุณผู้ชม